แล้วนะครับสำหรับทรัคพาวเวอร์ คุณจำได้ไหมฮะ ค่ะ
เมื่อปีก่อนช่วงพฤศจิกายนนะฮะกลุ่มรถบรรทุกรถใหญ่
เขาก็รวมพลังกันในการที่ให้รัฐบาลตรึงราคาน้ำมันดีเซลไว้
ให้ไม่เกินยี่สิบห้าบาทต่อลิตรคราวนี้มาใหม่
มาพร้อมกับซีซั่นใหม่รวมทับรถใช้น้ำมันแพง
วิ่งพล่านทั่วกรุงเขาบอกแบบนี้เลย
พวกเราทุกคนมาวิ่งพล่านกันให้ทั่วกรุงเลย
เพื่อเป็นการเรียกร้องให้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีพลังงานนั้นลาออก
รวมถึงเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันและแสดงออกให้เห็นถึงความเดือดร้อนของผู้ใช้รถ
นี่เขาจัดกิจกรรมกันต่อเนื่องเลยนะ
วันนี้กับวันพรุ่งนี้วันนี้เนี่ยเน้นเป็นรถบรรทุกพรุ่งนี้เน้นเป็นรถพลิกอัพ
ใช่เขาถึงบอกว่ารวมทัพรถใช้น้ำมันแพงไงคุณคราวนี้ไม่ใช่เฉพาะรถใหญ่แล้ว
แต่รถอื่นที่ท่านคิดว่าท่านใช้น้ำมันแพงท่านขอให้มาวิ่งพล่านทั่วกรุงหน่อย
เป็นกิจกรรมของสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยนะฮะ
และประชาชนทั่วไปและเป็นการร่วมขับไล่นายสุพัฒนภงพันธ์มีเชา
รองนายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกจากตำแหน่งด้วยนะครับ
นัดหมายกันสองวันเจ็ดและแปดกุมภาพันธ์

เพราะว่ากลุ่มของม็อบรถใหญ่เนี่ย
จะเริ่มเคลื่อนขบวนบ่ายสามโมงครึ่งนะฮะ

จากสถานีกลางบางซื่อ วิ่งผ่านรัชโยธิน พระรามเก้า อโศก สุขุมวิท คลองเตย พระรามสี่
จุฬามาบุญครองพญาไทยสะพานควายตลาดออตก.
กลับเข้าสถานีกลางบางซื่อ สิบเก้านาฬิกา
ทุกเส้นทางเป็นถนนเส้นหลักทั้งนั้นเลย
ตั้งแต่สามโมงกว่าจนถึงทุ่ม ใช่จนถึงทุ่มเลยนะฮะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับทางสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ย
นัดกิจกรรมนี้อีกนะครับรวมตัวกันหน้ากระทรวงพลังงานตรงถนนวิภาวดี
เพื่อขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
เริ่มรวมตัวตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสามโมง
นี่นะครับก็เป็นสิ่งที่เขาจะจัดกิจกรรมกันต่อเนื่อง
วันนี้ต้องดูความเคลื่อนไหวของพวกเขาด้วยในการเรียกร้องนะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของราคาน้ำมันนะครับ ค่ะ
ด้านของพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะฮะก็ให้สัมภาษณ์เมื่อเช้านี้
บอกว่าอยากให้แก่นำทบทวนดูว่าราคาน้ำมันปรับราคาสูงขึ้นต่อเนื่อง
เรื่องนี้ไม่ใช่เดือดร้อนกันแค่กลุ่มเดียวประชาชนทั่วไปก็เดือดร้อน
และรัฐบาลก็เร่งช่วยเหลือดูแลทุกกลุ่ม
แต่จะต้องดูกลไกของต่างประเทศด้วยว่าเป็นยังไงโดยเฉพาะกลไกน้ำมันนะครับ
จึงขอให้เข้าใจสถานการณ์โลกด้วยนะฮะ คนเดือดร้อนเยอะไหมเรื่องน้ำมันเนี่ย หรือเฉพาะรถบรรทุก รัฐบาลดูแลทุกกลุ่มไหม ดูแลทุกกลุ่มไหม
เมื่อต้นทุนน้ำมันมันเป็นอย่างนี้รัฐบาลก็ใช้ ทุกวิธีการในการที่จะ ดูแลให้ราคาไม่สูงเกินต้องเข้าใจไม่ใช่ว่าเดือดร้อนเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมันเดือดร้อนทุกกลุ่มนั่นแหละ ทั้งภาคการผลิตภาคการบริโภคภาคการขนส่งก็ต้องช่วยกันสถานการณ์ในวันนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่ รัฐบาลก็หลายมาตร
การก็ทำมาอย่างต่อเนื่องเข้าใจไหม นี่แหละฮะนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ
ขณะที่ทางฝั่งของสหพันธ์การขนส่งเนี่ยนำโดยท่านนายกสหพันธ์นะฮะ
ถึงการนัดเคลื่อนไหวในวันนี้และโดยเฉพาะพรุ่งนี้ที่หน้ากระทรวงพลังงาน
บอกว่าเป็นการไปทวงถามและขับไล่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
หลังจากที่ก่อนหน้านี้รับปากไปแล้วว่าจะช่วยแก้ไขปัญหา
แต่ที่ผ่านมาตั้งแต่พฤศจิกายนจำได้ไหมฮะ
ปรากฏว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย

ส่วนที่นายกรัฐมนตรีบอกว่ากลุ่มรถบรรทุก

เรื่องราคาน้ำมันเหมือนกันนะครับ
แล้วก็กลุ่มอื่นไม่เห็นจะออกมาเคลื่อนไหวนั้น
ทางสหพันธ์อยากให้พลเอกประยุทธ์เข้าใจก่อน

ทางสาพันธ์ไม่ได้ทำเพื่อกลุ่มของตัวเองเท่านั้น
แต่การเรียกร้องให้ตรึงราคาน้ำมันก็ทำไป
เพื่อประชาชนคนไทยทุกคนทุกกลุ่ม
ไม่อย่างนั้นก็คงรับข้อเสนอของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานไปแล้ว

กับรถบรรทุกที่อยู่ในสหพันธ์กว่า สี่หมื่น คัน

เพื่อให้รัฐบาลได้ช่วยเหลือประชาชนอย่างแท้จริง
ก่อนหน้านี้นะฮะนายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
กล่าวถึงข้อเสนอให้กระทรวงการคลังลดภาษีน้ำมันดีเซลที่ปัจจุบัน
เก็บที่ ห้าถึงหก บาทต่อลิตรว่า
หากลดภาษีน้ำมัน ดีเซลก็จะทำให้รัฐบาลขาดรายได้ไป สองพัน ล้านบาทต่อเดือน
ขณะที่งบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รัฐบาลก็มีรายได้เพียงแค่ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
มันขาดดุลอยู่ที่เจ็ดแสนล้านบาทเลย
ดังนั้นการลดภาษีน้ำมันต้องเป็นมาตรการสุดท้ายที่จะทำได้
เพราะตอนนี้มันไม่มีอะไรที่แบบว่าได้ดุลอยู่เลยมันขาดดุลไปหมดแล้วนะฮะ
วันนี้ต้องดูการเคลื่อนไหวของกลุ่มรถบรรทุก
แล้วก็รถต่างนะที่เขาบอกว่าเขาใช้น้ำมันแพงนะฮะใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นแล้วล่ะเส้นทางนะ
ตั้งแต่ช่วงบ่ายสามโมงครึ่งถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงเส้นทางด้วยนะคะ
นี่คือน้ำมันดีเซลนะยังไม่ต้องพูดถึงเบนซิน
เป็นซินก็อ่วมเหมือนกันตอนนี้ผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะคะ